ที่สาวคนนี้บ้างดีกว่านะคะแพรวานิชาพัฒน์ค่ะ
เมื่อวันก่อนเจอใส่แว่นแบบแฟชั่นสี
ช่วงวัยรุ่นตอนนี้เขากำลังฮิตกันอยู่นะคะ
ไอ้เราก็คิดว่าแฟชั่นนะคะที่ไหนได้เป็นยังไง
ตาเป็นกุ้งยิงคุณผู้ชมค่ะ
เออคือก่อนมาถ่ายเอ็มวีเนี่ยก็เพิ่งไปนอนให้หมอเนี่ยกรีดตา
เอาก้อนเนื้อออกพูดแล้วหวาดเสียวนะ
แล้วก็มีคนเมาส์ไปด้วยนะว่าเออไปศัลยกรรมมาหรือเปล่า
น้องบอกไม่ได้ไปนะคะพี่ไม่ได้ทำศัลยกรรมแต่อย่างใดค่ะ
ส่วนที่หลายคนถามว่าเมื่อไหร่จะกลับมาจับคู่กับอดีตคู่จิ้นอย่างแบงค์ทิตินะ
เฉียดไปเฉียดมาสักทีนะคะไม่เจอกันสักทีเนี่ย
แพรวาจะว่ายังไงใคร เอฟ ซี ขยับมาฟังพร้อมกันจ้า
เหมือนช่วงนี้มันฝุ่นมันเยอะค่ะ
ก็เพิ่งไปเขาเรียกเพิ่งไปกรีด
กรีดออกมาเมื่อวานแล้ววันนี้ก็มาทำงานเลย
ก็ต้องระวังค่ะหลังจากนี้เหมือนก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ
แล้วก็ล้างตาล้างหน้าให้สะอาดกว่านี้
ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็เหมือนเริ่มกินอาหารคลีนมาเรื่อย
ก็กินมาต่อเนื่องไงค่ะมันก็ผอมลงเอง
แต่ว่าก็จะสเตย์ขนาดนี้หรือว่าจะยังไงไหม
พอแล้วหนูว่าอาจจะอยากเพิ่มอีกสองโล
เพราะว่ามันจะได้ถึงขั้นที่สามารถบริจาคเลือดได้
แล้วแบงค์เล่นแต่เรามาร้องเพลงเฉียดกัน
เฉียดกันก็นี่แหละเราก็ซัพพอร์ตเขา

เพราะว่าแบงค์เป็นนักแสดงที่อยากร่วมงานด้วยค่ะ
เพราะเขาเก่งนานนะคะตั้งแต่จบฮอร์โมน

ทั้งเรื่องการแสดงแล้วก็เรื่องหน้าตาก็สวยสวยขึ้นทุกวันด้วยนะคะ

อยากจะให้มาจับคู่กับแบงค์ทิติอีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวเราติดตามผลงานแล้วกันพูดมาสักขนาดนี้แล้วนะ
คู่จิ้นเนี่ยพอมีลุ้นแต่ถ้าเป็นชีวิตจริงเนี่ยลุ้นไม่ได้นะ
เพราะว่าแบงค์ทิติเขามีหวานใจเป็นตัวเป็นตนแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ